วันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้ดูรายการเปิดปากกับภาคภูมิ

มิวเองได้ดูพี่อุ๋ยสัมภาษณ์พลตำรวจรีวิชัยอาจารย์ปรเมศคุณหมอยงยุทธใช่ไหมคะ

เดี๋ยวมิ้วจะขออนุญาตเล่าก่อนแล้วเดี๋ยวพี่อุ๋ยมีอะไรเพิ่มเติมก็ช่วยกันคุยนะคะ
เพราะว่าข้อมูลน่าสนใจจริงในรายการของพี่อุ๋ยนะคะเปิดปากกับภาคภูมิ
คือวันนี้พลตำรวจรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอายการอาวุโสสำนักงานการสอบสวน
และในแพทยงยุทธ์วงพิรมศาลที่ปรึกษากรมสุขภาพจิต
และอดีตนายกสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทย
มาออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิก็คือคุยกับพี่อุ๋ยนะคะช่วงบ่ายสามโมงครึ่ง
ถอดบทเรียนเช่นเดียวกันเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่หนองบัวลำพู
เนื้อหาคือหลักสำคัญเลยก็ต้องพูดถึงปัญหาพูดถึงสาเหตุ
คุณหมอยงยุทธ์บอกว่าจากการศึกษาในระดับโลกอะนะคะ
เหตุการณ์กราดยิงกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากคนที่ไม่ป่วยทางจิต
มีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มาจากคนที่ป่วยจิต
ในจำนวนนี้มาจากการเสพยาเสพติดกับอาการทางจิตที่รุนแรง
ปัจจัยนี้มันเกิดขึ้นเพราะไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ
หลังจากจบรายการของพี่อุ๋ยเนี่ยนะคะพลตำรวจรีวิชัย
ก็ได้ออกมายืนยันในเรื่องนี้ว่าเรื่องระบบการรับเข้าเป็นตำรวจ
อันนี้ที่หลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าคนเคยมีประวัติเสพยาเสพติดล่ะ
จะเข้ารับราชการตำรวจได้ไหมหรือระหว่างเป็นตำรวจแล้วรู้ว่าเสพยาเสพติดล่ะ
จะต้องดำเนินการยังไงพลตำรวจรีวิชัยบอกว่า
เรื่องการรับคนมาเป็นตำรวจเนี่ยเข้มงวดมาตลอด
ใครที่จะสอบเข้าเป็นตำรวจต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบ
ประวัติต่างว่าเคยถูกดำเนินคดีอะไรมาบ้าง
สิ่งสำคัญที่ห้ามในการเป็นตำรวจเลยก็คือบุคคลที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แม้กระทั่งมีคดีการทำร้ายร่างกายก็ไม่สามารถสอบเขาเป็นตำรวจได้แล้ว
แต่อาจเป็นไปได้ว่าช่วงที่เป็นตำรวจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะเข้าไปจับ
พอเข้าไปจับมันเหมือนกับเป็นโอกาสอะเป็นโอกาสให้เข้าไปยุ่งเกี่ยว
แล้วตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาค่ะที่ต้องตรวจสอบลูกน้องของตัวเอง
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเจอนะคะถ้าผู้บังคับบัญชาเจอลูกน้องของตัวเองในส่วนงานตำรวจแล้วไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย
เบื้องต้นก็ต้องส่งไปรักษาถ้าเป็นลักษณะของการเสพ
ไอ้ระบบนี้เชื่อมั่นได้เลยว่าก่อนเข้าตำรวจเนี่ยมีการคัดกรองอย่างดี
และเท่าที่รู้คดีนี้นะที่มีข่าวจริงๆแล้วก็ไม่ใช่
เพราะเขาเป็นตำรวจในกรุงเทพมาแล้ว
ตอนที่ไปติดยาคือไปติดยาหลังจากย้ายไปอยู่
บ้านตัวเองไปแล้วแม่บอกว่ามาติดยาตั้งตอนที่ไปอยู่ที่นู่น
ระบบนี้เข้มงวดมากไม่ต้องเป็นกลัวเลย
ประวัติแม้แต่เรื่องยาอะไร
ประวัติอาชญากรรมสักนิดนึงก็เป็นตำรวจไม่ได้
ด้านอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวน
ก็บอกว่าระบบการสมัครเข้าเป็นตำรวจของไทยไม่ได้มีช่องโหว
แต่มองว่าหลังจากเข้ามาเป็นตำรวจเนี่ยสิคะมันจะมีมาตรการยังไง
ที่จะสามารถควบคุมไม่ให้ตำรวจที่มีความใกล้ชิด

จากสาเหตุหลักของการก่อเหตุสะเทือนขวัญ

เพราะก่อนหน้านี้คนร้ายที่ก่อเหตุที่หนองบัวลำพูเนี่ย
ถูกลงโทษให้ออกจากการเป็นตำรวจ

เคย เคยเป็นโรคเอดส์ก็ดี

นี่คดีปกครองนี้มันเกิดหลังปีปีห้าศูนย์เขาก็เลยรับ
แต่ถ้าย้อนกลับไปดูในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ
ท่านชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรีลงนามในกฎกตรเนี่ยว่า
คนที่เป็นโรคติดยาเสพติดอย่างร้ายแรงให้พ้นจากการเป็นตำรวจ
เขาก็มีอยู่แล้วคือถามว่าช่องโหวมีไหมมันไม่มีหรอก
เราต้องหามูลเหตุจูงใจให้เจอว่าทำไมต้องมาทำตรงนี้
แล้วสาเหตุกระทำกระทำยังไงเพื่อป้องกัน
อย่างวันนี้คุณภาคภูมิก็พูดเราเดินหน้าต่อไป
อันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ